เจมส์จิรายุตอนนี้นะคะบทอาสาดังมากเลย
เป็นที่พูดถึงเรื่องการแสดง

เออนะคะเดี๋ยวรอดูตอนจบนะจ๊ะ
งานนี้เจมส์ค่ะมีการสปอยกรุบ

ส่วนคนมองว่าช่วงนี้ส้มหล่น

มีการทาบทามให้ออกงานคู่กับม้าย้อยนะ
คุณใหม่เจริญปุระคุณเจมส์จะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

ตัวอาซา คือได้ feedback ตอนที่เราไปแบบออกนอกสถานที่นี่แหละ
คนก็แบบเรียกเป็นอาซาไม่ได้เรียกเป็นเจมส์จิแล้วอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างที่ได้กระทำมาครับมันจะมีผลเรียกว่าผลกรรมในตอนจบของเรื่องแน่นอนครับแต่ว่าผลกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ
ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า spoil spoil หน่อย คนมองว่าเราแบบส้มหล่นแบบกับเรื่องนี้เลย ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับผมใช่ก็เรียกว่าเป็น
อีเวนต์ติดต่อมาเยอะไหมช่วงนี้ ก็มีแบบแบบ
ออกอีเวนต์กับมีติดต่อมาออกอีเวนต์กับพี่ใหม่บ้างอะไรอย่างนี้
แม่อะไรอย่างนี้ม้าอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็

เพราะว่าผมถ่ายอยู่สองเรื่องครับ

ฟิตแบ็คละครดีมากเลยนะคะ
และที่สำคัญนะทุกเรื่องทุกตัวละครค่ะเออซึ่งมีความสำ
คัญเท่ากันหมดเลยแล้วก็โดดเด่นเท่ากัน คือแจ้งเกิดไปหมดเลยนะคะเรื่องนี้
บางคนเกิดแล้วก็เกิดเข้าไปอีกด้วยนะคะ
หลายคนบอกว่าเป็นอีกมิติใหม่ของการออกงานอีเวนต์นะ
ถ้าเกิดว่าปกติออกพระเอกนางเอก